คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันต่อ

กระสือยังพิสูจน์ไม่ได้สิ่งที่มองด้วยตาไม่เห็น

ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เช่นเดียวกันกระสือที่ลบบุรีค่ะ

มันมีข้อมูลออกมาคลายปมปริศนาว่า

เหมือนกับหน้ากากผีอยู่ใกล้
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่มีการเจอกระสือ

ก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นการสวมหน้ากาก

วัยเจ็ดขวบคนนี้ค่ะเธออยู่บ้าน
ใกล้กับคุณลุงท่านหนึ่งในชุมชน
ที่มีการเจอกระสือเหมือนกัน

แล้วก็เจอกระสือน้องร้องไห้จ้าเลยนะคะ

แล้วก็ภาวะกับกระสือทั้งคืนเลย เออ

เป็นจุดที่มีคุณลุงท่านหนึ่งคือ

เนี่ยค่ะจุดนี้คือเป็นจุดที่คุณลุงอ้างว่า

เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายนะคะ

เชื่อว่ามันมีกระสือจริงอะ

แต่ชาวบ้านก็ยังคงเชื่อลุงวิเชียน

ที่ลุงวิเชียนเนี่ยจะไปเจอคนใส่หน้ากาก

เป็นกระสือจริงๆ ทีนี้

ก็ลอยลอยลอยลอยลอยมาอยู่ที่บริเวณหลังคาคอกเลี้ยงหมู ตัวหลานสาววัยเจ็ดขวบเนี่ยโอ้โห
น้องตกใจมากกระโดดเข้ามากอดญาตินะคะแล้ว
ก็ร้องไห้จนกระทั่งนอนแบบโอ้โหนอนทั้งคืนไม่ได้
และต้องย้ายไปอยู่กับญาตินะคะสุดท้ายต้องนอนกับผู้ใหญ่
ทั้งคืนเลยนะคะลองฟังเสียงเด็กดูหน่อยค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นกระสือจริงหรือปลอม
ยังไงก็ตามแต่อันนี้ก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อไปแล้วกัน
ความเชื่อส่วนบุคคลของชาวบ้านนะคะ